ต่อกันที่เรื่องราวของฟุตบอลในบ้านเรากันบ้างนะคะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็เตรียมที่จะออกมาตรการวางมาตรการจัดการแข่งขันนะคะ
หลังจากมีการปลดล็อกให้การแข่งขันกีฬาสามารถกลับมาแข่งขันได้ค่ะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลจัดประชุมแก้ไขระเบียบและข้อบังคับ
จัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะคะ
หลังจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคค่ะมีมติผ่อนปลนให้กีฬากลับมาจัดการแข่งขันได้ตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนนี้
แต่ต้องไม่มีผู้เข้าชมการแข่งขันค่ะ
โดยหลังการประชุมนะคะพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนค่ะ
รองประธานคณะกรรมการด้านระเบียบก็ออกมากล่าวนะคะว่า
สมาคมจะปฏิบัติตามแนวทางสำคัญก็คือ
เลี่ยงการสัมผัสกันต้องทำความสะอาดแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิ
ก่อนเข้าสนามก่อนที่จะออกระเบียบใช้อย่างเป็นทางการ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องรอคำสั่งของสบค.
เพื่อให้สอดคล้องกับระเบียบที่ร่างขึ้นมานะคะ
กำหนดการแข่งขันก็จะกลับมาแข่งขันกันวันที่ สิบสอง แล้วก็ สิบสาม กันยายนนี้
ซึ่งสมาคมก็ยืนยันว่าจะคงแข่งขันตามโปรแกรมเดิมนะคะ
เนื่องจากว่าได้แจ้งวันแล้วก็เวลาที่ชัดเจนให้กับสโมสรรับทราบเรียบร้อยแล้วค่ะ

ดังนั้นก็จะต้องรอการประกาศจากกกทอีกทีค่ะว่า
มีมาตรการอย่างไรแล้วก็จะสามารถเริ่มแข่งขันอุ่นเครื่องกันได้เมื่อไหร่ค่ะ
ส่วนการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ณตอนนี้เลื่อนไปแข่งขันกันในปีหน้านะคะ
ทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็ออกมาบอกค่ะว่าการลดขนาดจัดการแข่งขันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับความปลอด